คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะ เดือนแห่งความรักมาถึงแล้ว เดือนที่มีจำนวนวันน้อยกว่าเดือนอื่น
แต่แปลกดีนะคะกุมภาพันธ์จำนวนวันน้อยอาจจะเป็นเดือนที่มีผลต่อหัวใจของคนบางคน
มากกว่าเดือนอื่นก็ได้เพราะว่าเดือนนี้มีวันแห่งความรักอยู่ในนั้นด้วย
บางคนตีความความรักว่าจะต้องเป็นเรื่องของแฟนเท่านั้นพอถึงเดือนแห่งความรักแล้วไม่มีแฟน
จะรู้สึกนำไปก่อนล่วงหน้าเลยว่าออยต้องเหงามากแน่เลยเดี๋ยวก่อนใจเย็น
เดือนแห่งความรักอาจจะเป็นความรักในตัวเองก็ได้นะคะถ้าเรารักตัวเองให้เป็น
เราก็จะรักคนอื่นเป็นถ้ารักตัวเองให้มากพอเราก็จะไม่เศร้า
ถ้าบังเอิญคนที่เรารักเขาไม่รักเรานะคะสุขสรรค์เดือนแห่งความรักค่ะ
ดีเจพี่อ้อยนะคะมีโอกาสได้เจอกันแบบนี้ทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
ใครอยากเข้ามาฟังชวนมาฟังกันได้เลยนะคะทุกช่องทางค่ะ
ในไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐพอดแคสต์นะคะหรือบางคนอาจจะบอกว่า
เพราะฉะนั้นใครก็ตามทีที่มีเรื่องราวอยากจะเล่าสู่กันฟัง
บางคนไม่ได้อยากได้คำตอบอยากได้คำปลอบเฉยก็เชิญได้เลย
มีพื้นที่ตรงนี้รออยู่นะคะกับพี่อ้อยแบบนี้ทุกอาทิตย์แหละ
คำถามวันนี้เป็นคำถามที่ตอนแรกที่อ่าน
กำลังเรียบเรียงอยู่ว่าแบบนี้เรียกว่าความสับสนหรือเปล่า

ตอนนี้บีมีเรื่องสับสนในใจ
คือต้องบอกก่อนว่าบีเป็นธอมนะคะ

ก่อนหน้านี้ก็มีแฟนเป็นผู้หญิงมาโดยตลอด
ตั้งแต่มปลายตอนนั้นเนี่ยคือตัดผมสั้นเลย
แต่งตัวบ่อยเป็นคนห้าว
ที่บ้านรู้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ
เพื่อนที่มีส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เพื่อนผู้ชาย
เล่นด้วยกันกับแก๊งผู้ชายคือลุยได้ห้าว
พอมาเรียนต่อมหาวิทยาลัยก็ย้ายมาอยู่หอ
ดันไปรู้จักกับพี่ผู้ชายคนหนึ่ง
เขาเป็นรุ่นพี่ในคณะและก็อยู่หอเดียวกันด้วย

ไลฟ์สไตล์ก็คล้ายกันเลยสนิทกันไว
แรกบีไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ
เพราะว่าต่างคนต่างมีแฟนอยู่แล้ว
เลิกกันไปจนไปมีใหม่

ทำให้รู้ว่าแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นยังไง
เรายังอยู่ด้วยกันในแต่ละช่วงของชีวิต
เวลาเขาป่วยบีก็ซื้อข้าวซื้อของไปให้
ตอนบีป่วยเขาก็มาดูแล
อกหักเขาก็มาอยู่เป็นเพื่อน
จนอยู่บีเองมารู้ตัวว่า
บีกำลังคิดกับเขามากกว่าพี่น้องค่ะ

แต่ใจเราคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ปกติแล้วอะ
บีเองไม่กล้าบอกเขาว่ารู้สึกยังไง
ยังไม่แน่ใจในความรู้สึกตัวเอง
เพราะว่าก่อนหน้านี้บีชอบผู้หญิงมาตลอดนะคะ

ก็ยังไม่มีใครเชื่อว่าบีรู้สึกแบบนั้นได้เลย
เพื่อนบอกว่าเราอาจจะแค่เหงาหรือเปล่า

คุยกับใครก็ไม่สบายใจเท่าคุยกับเขา

บีคิดว่าจะกลับไปเป็นผู้หญิง

ถ้าบีเป็นผู้หญิงก็คงน่ารักดีนะ

แต่บีเป็นตัวของตัวเองน่ะดีแล้ว
ตอนนั้นบีรู้สึกแอบดีใจอยู่นิดนึง

แต่ในเวลาเดียวกันก็กังวลว่า
ถ้าบอกไปแล้วจะเสียความเป็นพี่เป็นน้องกัน

เวลาเห็นเราเปลี่ยนไปแล้วจะเป็นยังไงอีก

หรือควรมองหาคนใหม่แทนเขาดีคะ

ตอนนี้ถ้าน้องจะมองหาคนใหม่

เวลาที่เราเอาหัวใจไปผูกไว้ที่ใครนะคะ

จะเหมือนโลกทั้งใบของเราเลย

แมนทั้งหลายเนี่ยกลายเป็นคุณแม่เร็วกว่าดี้บางคนอีกนะคะ
ตอนเรียนสารภาพพี่ก็มีแฟนเป็นผู้หญิงด้วยกัน
นี่แหละค่ะอดีตดี้เก่าปัจจุบันเป็นดี้แก่นะคะ
แต่วันนี้ก็ใช้ชีวิตครอบครัวมีสามี
ใช้ชีวิตครอบครัวแบบที่ไม่เคยเห็นต้องสงสัยเลยค่ะว่าที่ผ่านมาคืออะไร
รักแท้ไม่ได้อยู่ที่เราเป็นเพศไหนแต่อยู่ที่เราไปเจอกับใคร
และพี่คิดเสมอนะคะเวลาที่เรารักใคร
เราเลือกจากคนที่อยู่ใกล้และมีความสุข
ไม่ได้เลือกเพียงเพราะว่าอ๋อเขาเป็นเพศตรงข้าม

ความรักไม่ได้ใช้เหตุผลอะไรมากมายไปกว่า

การที่เรามาถามกันทีหลังว่าเออทำไมเธอถึงชอบคนคนนี้ล่ะ
แล้วเราก็พยายามหาเหตุผลอธิบายว่า
ที่ชอบเพราะเขาอบอุ่นดีเขาเป็นคนดี
แต่เอาจริงนะคะคนที่เรารักต้องเป็นคนดี
แต่ไม่ใช่ว่าคนดีทุกคนแล้วเราต้องรักนี่นา

เหตุผลตอนที่รักก็มักเป็นเหตุผลเดียวกับตอนที่เลิกนั่นแหละ
ตอนรักอ๋อเรารักเธอเพราะเธอไม่เหมือนใคร
ตอนจะไปบอกว่าที่เลิกไปเพราะเธอแปลก

มันไม่ได้อยู่ที่เธอแปลกหรือเธอเปลี่ยนไป
แต่มาอยู่ที่ตอนนั้นชอบตอนนี้ไม่ชอบแล้วต่างหากนะคะ
ความเหมือนเดิมตอนที่รักเราเรียกว่าเสมอต้นเสมอปลาย
พอตอนจะไปเรียกใหม่ว่าอุ๊ยซ้ำซากอะ
ไม่มีเหตุผลอะไรในการรักกันมากไปกว่า
แล้วเราก็ใช้คำว่าถูกใจเรียกใหม่เท่ๆว่าคนที่ใช่

พอตอนไม่ชอบก็จะบอกว่าเขาไม่ใช่แค่นี้เอง
ว่าเขาจะยอมรับในตัวเราไหมนะคะ
ว่าเรื่องใหญ่นะน้องบีน้องบียอมรับตัวเองได้หรือเปล่า
เพศไหนเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีค่าไม่น้อยไปกว่าใคร
ไม่ต้องไปติดว่าเอ๊ะเพศไหนเป็นเพศไหน
เราคือคนคนหนึ่งที่กำลังตกหลุมรักคนใกล้ตัวค่ะ
ที่ไม่รู้เหมือนกันว่าหัวใจเขาเนี่ยคิดเหมือนเราหรือเปล่า
คราวนี้เอจะบอกหรือไม่บอกเนี่ยต้องถามตัวเองดี
คือถ้าเขามีใจเหมือนกันอันนี้จบไป
แต่ถ้าไม่เรารับไหวหรือเปล่า
ถ้าการวางตัวจากนี้ไปอาจจะอึดอัดมากกว่าเดิม

รับรู้ไม่ได้แปลว่ารับรักเสมอไป

บอกไปแล้วอาจจะยากกว่านี้อีกนิดนึง

คนไม่รู้สึกอะไรไม่คิดอะไรยังไงก็ไม่เจ็บค่ะ
แต่ถ้าน้องคิดว่าไอ้ความรู้สึกข้างในเนี่ยมันล้นทะลักแล้วค่ะพี่คะ

แล้วเรารับได้กับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น

ที่รู้สึกดีกับสิ่งที่เขาทำ

แค่ไม่อยากให้พี่ไปรู้จักใคร

แต่เรามีความสุขในการอยู่ใกล้เขา

เราก็ไม่อยากเอาความรู้สึกของเราไปรบกวนใคร

เราได้ซื่อสัตว์กับความรู้สึกของตัวเองที่สุดแล้ว

และหมดหน้าที่ของเราแล้วค่ะน้องบี

ว่าอยากเดินหน้าข้างเราหรือเปล่า
หรือเขาอาจจะบอกเราด้วยประโยคสวยว่า

ก็ไม่รักเรามากพอจะขอเป็นแฟนก็เท่านั้นเอง

บีจะไปเลือกคนใหม่อันนี้ไม่ว่ากัน
ทำในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างดีที่สุดก่อน
อ้อยเคยเล่าให้ฟังที่เขามีการเปรียบเทียบกันนะ
ระหว่างทำแล้วเสียใจกับเสียใจที่ไม่ได้ทำ
แล้วก็พบว่าไอ้อย่างหลังเนี่ยพังกว่า

เราได้ทำสิ่งที่อยากทำที่สุดไปแล้วไงคะ

พี่อ้อยเพิ่งสัมภาษณ์น้องเชียร์ที่คำพร

เล่าว่ามีคนถามหนูแทบจะทั้งชีวิต

เพราะคิดว่าเป็นธอมก็คือผู้ชายคนหนึ่งเหมือนกัน

นี่คือความสุขของน้องอย่างแท้จริง

คือน้องดูเป็นผู้หญิงที่หวานมาก
แบบที่ไม่เคยเห็นน้องเป็นแบบนี้มาก่อนเลย

การเป็นธอมแล้วจะกลับไปเป็นคนชอบผู้หญิงเหมือนกันค่ะ
หรือหนูเป็นผู้หญิงที่ชอบผู้ชาย

ไม่ต้องมัวแต่ไปรอขอความรักจากเขา

ฉันก็มีสิทธิ์เลือกใครที่เป็นความสุขของฉันเหมือนกัน

หัวใจเรามีค่าไม่ต่างกัน

บางทีในบางมุมเขาก็เป็นคนหวาน

เรามีค่ามีความสำคัญ

ขอให้เขารู้สึกอย่างเดียวกันเพราะว่าถ้าดูจากคำถามที่น้องถามมา พี่ว่าก็น่า
จะมีความหวังอยู่บ้างเออนะแต่แตะเบรกตัวเองไว้หน่อยนะคะรักเขาเราไม่ผิดเขาไม่รักเราก็ไม่ผิดเช่นเดียวกัน
ซื่อสัตว์กับความรู้สึกของตัวเราเองเท่านั้นเองนะคะ

แต่งงานกับผู้หญิงที่เขารักนะคะ
และสิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจเขาเสมอคือ

และลูกในท้องไม่ได้เกิดกับเขา
เขาจะเดินหน้าต่อหรือว่าพอแค่นี้

รักตัวเองเราจะต้องรอด
ใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ